คุณผู้ชมครับเทรนด์การรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยกำลังมานะ

ที่สำคัญครับวันนี้ต้องย้ำแบบนี้นะครับว่า
ซึ่งทางไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยจัดขึ้น
อยากเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมกันสร้างความเข้าใจและปลูกจิตสำนึก

เป็นการสร้างแล้วก็กระตุ้นจิตสำนึกดูภาพบรรยากาศสิครับ

ใช่ครับมีคุณซูมนะมีคุณจิตสุภานะครับ
เป็นการสร้างแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้คนในประเทศตื่นตัวในเรื่องนี้
โดยเมื่อวานนี้ครับได้รับเกียรติจากคุณยุทธศักดิ์สุพศรครับ
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
มาเปิดงานและร่วมเสวนาในหัวข้อ
การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและท่องเที่ยวแบบรักโลกนะครับ
ค่ะนี่แหละวันนี้เนี่ยที่จะชวนไปเนี่ยนะคะ
มีนักแสดงสุดพิเศษค่ะ

เลยอยากชวนคุณผู้ชมให้ไปกันรวมถึงถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ย
ไปมือเปล่านะคะคุณผู้ชมในงานไทยรัฐมีบูธ
เปิดรับบริจาคเสื้อผ้าสภาพดีโครงการนี้ค่ะ
เสื้อล้นตู้หนูขอนะเพื่อเอาเสื้อผ้าเหล่านี้เนี่ย
ที่อยู่ในสภาพดีนะไปส่งต่อให้กับคนที่เขายังขาดแคลน
มีอยู่อีกเพียบเลยนะคะก็ถือเป็นการนำเสื้อผ้าที่เหลือใช้
ไปใช้ประโยชน์ต่อสังคมช่วยลดขยะประเภทเสื้อผ้าได้อีกด้วย
แล้วคนที่เอาเสื้อผ้าไปบริจาคนี่เห็นไหมคะ
จะได้รับของที่ระลึกจากไทยรัฐน่ารักค่ะ

ค้นเสื้อผ้าในตู้ยังทันนะแล้วก็ไปร่วมโครงการนี้กันนะคะ
เสื้อผ้าที่ยังมีสภาพดีอยู่นะเสื้อล้นตู้หนูขอนะ